คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวกับตำรวจอย่างที่เปลยไป

ร้อยตำรวจตรีคนนี้ขับกระบะมานะ แล้วไปเสยมอเตอร์ไซค์สามคันน่ะ แล้วเสียชีวิตทันทีเนี่ยสองครับ ค่ะ
ผู้บังคับบัญชาก็ย้ำนะว่าจะให้ความเป็นธรรมกับผู้เสียชีวิตด้วยฮะ

เคลื่อนไปจอดริมถนนเหตุการณ์เกิดขึ้นเที่ยงคืนวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมา
เสียชีวิตทันทีเนี่ยคือนายภูสัตว์อายุสี่สิบเก้าปีและนางสาววันเพ็ญอายุสามสิบสองปี
มีคนเจ็บสองคนนี่นะครับวินาทีตอนให้การช่วยเหลือฮะ
กู้ภัยเนี่ยส่งคนเจ็บสองคนที่อาการสาหัสไปรักษาที่โรงพยาบาลครับ

กระบะคันที่ก่อเหตุพบว่าเป็นรถที่ใช้ในราชการตำรวจนะคนขับชื่อร้อยตำรวจตรี
มีแค่ยศมาให้แล้วกันเป็นร้อยตำรวจตรีตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันปราบปรามอายุห้าสิบสามปี

ฝั่งของเพื่อนผู้ตายเล่าให้ฟังว่า
คนที่ประสบอุบัติเหตุทุกคนเนี่ยเป็นพนักงานคลังสินค้าออนไลน์ครับ
กำลังขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน ทั้งหมดก็ขี่นำตนไปสามคัน
ส่วนตนเองเนี่ยขี่ไปเป็นคันที่สี่
ตอนนั้นสังเกตเห็นกระบะที่ขับสวนเลนและสายไปสายมา
ก่อนจะมาชนมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนแล้วก็ลากถลายไปไกลกว่าสองร้อยเมตรครับ
ฟังเพื่อนผู้ตายเล่าเหตุการณ์วันนั้นหน่อยฮะ

เดินทางมาติดตามคดีที่โรงพักวังน้อยอายุทยาครับ

นะพี่ครอบครัวยังทำใจไม่ได้เลย
เนื่องจากว่าพี่สาวหนูเนี่ย
แล้วก็พี่เขยหนูเขาก็เจ็บสาหัสด้วย
ทั้งคู่มีลูกสาววัยเก้าขวบครับ
คดีนี้ทางครอบครัวของผู้ที่ได้รับผลกระทบ
ก็อยากจะให้ผู้บังคับบัญชาของตำรวจนายนั้น
ร้อยตำรวจตรีนายนั้นน่ะ ลงมาให้ความเป็นธรรมด้วย

หวังว่าพวกเขาจะได้รับความเป็นธรรมครับ

แล้วขณะเกิดเหตุเป็นเวลานอกราชการ
ไม่ใช่เวลาในการปฏิบัติหน้าที่

สามสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ครับก็ต้องถูกดำเนินคดีฐานขับขี่รถขณะ
เมาสุราอย่างไรก็ตามก็ให้คำมั่นสัญญากับญาติผู้เสียหายนะว่า
ทางทางตำรวจเนี่ยจะดำเนินคดีอย่างเป็นธรรมครับก็ขอให้ญาติ
อย่าเป็นกังวลไปนะฮะ